ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักช่วงนี้กำลังมีเสน่ห์
จนเป็นเหตุให้มีมิตรต่างเพศเข้ามาใกล้ชิดผัวพันกันมากขึ้น
เป็นเหตุให้มีเรื่องร้อนใจเพราะเรื่องรักใคร่
มีเหตุให้แตกแยกหึงหวงมีปากเสียงเถียงทะเลาะ
เรื่องรักเก่ารักใหม่ทำให้ต้องวุ่นวายใจ สุขภาพ
ขอให้ระวังภัยจากไฟฟ้าและไฟรวมทั้งของร้อน
มีโอกาสสูงที่จะได้รับอันตรายจากอาวุธแหลมคม
ลดการเดินทางที่ไม่สำคัญลงได้จะปลอดภัยมีโอกาสสูงที่จะป่วยไข้
เรี่ยวแรงไข้ขึ้นสูง การเงินในช่วงนี้ช่องทางรายจ่ายจะมีมากกว่ารายรับ
วุ่นวายเดือดร้อนพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำธุรกรรม
เรื่องการเงินใดไม่ว่าจะให้เขากู้หรือจะไปขอกู้เขา
รวมทั้งการไปค้ำประกันทางการเงินแก่ผู้หนึ่งผู้ใดด้วย
การงานจะเผชิญกับปัญหาวุ่นจะถูกยกเลิกแก้ไขเปลี่ยนแปลง
หรือมีงานหลายชิ้นหลายรูปแบบเข้ามาพร้อมกันทั้งวุ่นวายกับบริวาร
ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหนอุตราศาสตร์